นี่เราก็ยังอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะผ่าน
ราศีของสามีเธอคือราศี

ผมขออนุญาตให้อาจารย์ย้อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

แต่เวลาเกิดทำให้จุดเกิดเนี่ยเคลื่อนไปอยู่ลักษณะราศีมีน

เวลาเกิดส่งผลต่อดวงชะตากำเนิด

ตามดวงชะตาเนี่ยลักษณะอยู่ราศีมีน
ตัวเบ้นเขามีดาวกลุ่มจุดเกิดถึงสี่ดวงราหูกลุ่มจุดเกิดเนี่ย
แน่นอนชีวิตของคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องมีดำเทาขาวผสมกันถูกต้องไหม

อาจจะหมายถึงการมีพวกมีเพื่อนมีพ้องมีนู่นนี่นั่นหลายอย่างเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาบนความเป็นเด็กหน่อมแน้มต้มเตี้ยมต่อมแต้มนี่

นี่แสดงว่าเบ้นก็เป็นคนที่มีความโลดผลในชีวิตพอสมควร

เพราะไอ้ตัวราหูเนี่ยกลุ่มจุดเกิดคนมีราหูกุมจุดเกิดกล้าได้กล้าเสียมีคำถามว่าราศีมีนทุกคนเป็นอย่างนี้ไหมไม่
ต้องราศีมีนที่เกิดประมาณปี
คือคนที่เกิดราศีมีนปี สองพันห้าร้อย

คือหมายถึงว่าราหูที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยราวพศสองพันร้อยสามสิบ

ลบสิบแปดก็เอาสามสิบลบสิบแปดก็สองร้อย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกิดราศีมีนลัคนาราศีมีนในพศดังกล่าว

ลาหูมันจะกุมจุดเกิดอยู่ประมาณราศีมีน
ทำให้คนเกิดราศีมีนเป็นคน
พัดพรากจากพ่อแม่อยู่ไม่ติดบ้าน
เป็นหัวโจกลุยชอบเสี่ยง
อะไรที่ท้าทายกล้าได้กล้าเสีย

ทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้นน่ะ เป๊ะ

พ่อกับแม่ใช่ค่ะแยกทางกัน
อ๋อเหรอ เด็กคนนี้ก็โตขึ้นมาด้วยตัวตัวเอง ใช่

ก่อนมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานผ่านผล
คือเอาอะไรก็ได้ที่ชอบเสี่ยง

ต่อมานะดวงชะตานี้เนี่ย
เขามีดาวพระฤหัสบดีกุมจุดเกิด

คนบางคนที่เป็นคนโคตรผ่านผลลุย

แต่เบ้นจะต้องเจาะหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ตัวเองชำนาญการที่สุด

องค์ประกอบปรับแต่งดีไซน์แปลก

คือลึกมันไม่ใช่เป็นคนมั่ว

ก็พอเขาจับจับจุดได้

แล้วก็แต่งมอเตอร์ไซค์ ทุกอย่างทุกอย่างสุด
สุดในทางของเขาเขารู้ทุกอย่างจริง

คือพระศดีกุมจุดเกิดเนี่ยไม่อยากไป
แชร์พื้นที่เลวนี่คือพื้นรากเง่าของชะตาชีวิตของเบ้น แล้วคนที่เกิดราศีมีนอย่างคุณเบ้นคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบ ดวงชะตาจะต้องเจอเหมือน

พอมีราหูกุมชะตากำเนิดในพื้นชะตาเดิม

ดาวราหูคือเงาดำมืดกุมจุดเกิด

ซึ่งเป็นดาวดีกุมจุดเกิดคุณเบ้นด้วยนี่

อาจจะหรือเกิดปีสามศูนย์เหมือนคุณเบ้นราศีมีน
อาจจะไม่ได้มีดาวดีเพราะดันไปเกิด
ในจังหวะที่ดาวดาวดีมไปที่อื่นก็ได้ แต่ดวง

จะมีเหตุการณ์ว่าในขณะนี้เนี่ย
ดาวราหูโคจรไปเป็นอาริกับเรือนชะตา
นับตั้งแต่ประมาณต้นปี
จนถึงวันที่สี่สิงหาคมปีสองพัน

ลาหูคือมืดเทาคดีความเป็นอริแก่ชะตา
แปลว่าคนเกิดราศีมีนต้องเจอเรื่องแบบนี้

ทนต่อสู้ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่เลวไม่ชั่วจะกลัวในสิ่งใด

พ้นสี่สิงหาแล้วไซดวงชะตาพ้นผ่านฟัน

ดาวคู่เนี่ยเป็นวินาศ
เอาตายแล้วแพทย์เอ้ยคุณแพทย์ ฟังฟัง

เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ดวงนี้ ไม่คิดจะมีเมียแต่เริ่มต้น

แต่ดวงชะตานี้คือคนเกิดราศีมีนทั้งหลาย
นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ากลางปีสิบเจ็ดกรกฎาคม ครับ
จนถึงวันที่ห้ากันยายนปีสองร้อยหก
ปีตรงนี้เป็นเวลาที่ชาวราศีมีนราศีกันจะเจอคู่
จะมีโอกาสพลาดพังพลาดท่า ปุ๊บปั๊บท้อง

เสียสีมีจะพลาดพังพลาดท่ามีเมีย
แต่ช่วงตั้งแต่กรกฎา

ถ้าเกิดจะมองในลักษณะที่ว่า
พื้นดวงของคุณเบ้นกับพื้นดวงของคุณแพทย์เนี่ย
เมื่อมาประสานกันแล้ว เป็นยังไง

ใครคนใดที่ได้เจอใครแล้วมีโอกาสมาอยู่ใกล้กัน
บางคนไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องมาเป็นเมียฉันสามีฉันไม่ใช่เลย

นี่พูดตามหลักความจริงที่เป็นหมอดูมายี่สิบห้าปีนะคนนี้
ตัวของแพทย์เองคิดว่าต้องเป็นสามีร้อยเปอร์เซ็น

คิดว่าเออคบไปพอคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างนี้นะ

สัญชาติยานในความเป็นแม่เนี่ยมันปรากฏไง
แล้วที่บอกให้เบ้นรู้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าต้องรับผิดชอบไม่ใช่นะ
จะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรฉันก็เลี้ยงท่านเองได้
แต่บังเอิญเบ้นก็มีศักดิ์ศรีในความเป็นตัวตนเพราะเขามีคุณธรรมในกายตนอยู่
แรกต้องสงสัยลูกฉันเปล่าวะใช่เปล่าวะเนี่ย

เขาก็คงแบบไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เขาก็ลังเล ว่าเขาจะ
เอาไงกับชีวิตเขาต่อไป คือมันเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยมีเคยเป็นเคยอยู่ก็จะหายไป ใช่ค่ะ
คือสรุปแล้วดวงคุณแพทย์กับดวงของคุณเบ้นเนี่ยเมื่อมันประสานกันแล้ว
มันวัดคุณธรรมของตัวทั้งสองคน

แพทย์จะเอาลูกคนนี้ไว้ไหมสองเบ้นจะรับหรือไม่
เบื้องต้นนี่คือตัววัดคุณธรรมแล้วนะในความหมายที่อาจารย์มีประสบการณ์ในการดูหมอ
ข้อที่สองนะไอ้เรื่องของเบ้นมันรับผิดชอบอะมันโอเคถูกต้องไหม
แต่มันอาจจะไม่ได้ลาบลื่นกลมกลืนทั้งไปทั้งหมดทุกสิ่งอย่าง
มันแปลว่าอย่างน้อยสุดในความเป็นคนร่วมชีวิตร่วมบุญร่วมชาติกันมาย่อมมี
เวลานี้มันจะใช่แล้วมันเป็น timing ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี ห้าเก้า จนถึงเดือนกันยาปีหก
มันเป็นเวลาที่มันใช่ส่วนมันใช่แล้วมันจะใช่ต่อไปยาวแค่ไหน
มันยังมีบทพิสูจน์อีกสองปีข้างหน้าคือหนึ่งธันวาคมปีนี้ไปสองปีไงเล่า
อีก ถูกต้อง อีกสองปีแก

หมายถึงโหราศาสตร์แปลว่าปิดบังซ่อนลับซ่อนเร้นไม่เปิดเผย ไม่ใช่เกี่ยวกับความเป็นคู่ อันนั้นก็ต้อง เป็นใช้กับมดดำละปิดบังเนี่ยชอบปิดบังผู้ชาย ไม่ยอมบอกใครกลัวผู้ชายจะโกรธอืม
เออไปว่าแต่มดดำแล้วหนุ่มไม่มีปิดบังบ้างเหรอ?
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว

ยังไง ผ่านไปสรุปชีวิตของคนราศีมีน

ไม่ใช่ฝ่ายที่จะต้องอดทนเนี่ย

ถูกต้องเพราะแพทย์ไปเกิดลักษณาราศีมิถุน

ปีหกศูนย์ไปสองปีครึ่งเนี่ย

สี่สิงหาฟันทงสี่สิงหาฟันทง

หรือว่าแพทย์เนี่ยเขาจะมีสามีเดียวนะ

เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดา
นี่หนุ่มอย่ามาแอบรอบยิ้ม

โอ้โหไม่ใช่ ไม่มีทาง
ไม่แต่แค่อยากจะรู้ว่าทำไมอาจารย์ถึงทำนายทายทักว่า
ตัวแพทย์เนี่ยอาจจะมีแฟนใหม่อีกคนนึง

เขาจะมีสามีใหม่เลยเว้ยไม่มีแฟนใหม่

ถ้าไม่รัก ไม่ใส่ใจ

จะเสียใจเพราะเธอจะมีใหม่ที่ ปีไหน

นี่นี่แพทย์นี่ไม่อยู่นานเลยนะ

มาได้มาเจอกันเพราะบุญร่วมถึงได้มาเจอกัน
เจอกันแล้วคราวนี้ก็ต้องทำบุญร่วมกันนะ
มีโอกาสไปฟังพระฟังเทศฟังธรรม

ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ บุญร่วมใหม่ไม่มี

บุญเท่านั้นที่จะนำพา ค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง